ไปที่อีกหนึ่งเรื่องร้องเรียนนะคะ แถวแถวทางด่วน อืม
ใกล้กับแบบแถวพระรามสามไม่รู้คุณผู้ชมมีใครบ้านอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
แต่มีชาวเน็ตเข้ามาร้องเรียนมีแบบอยู่ทางบ้านนี่แหละ
ว่าโอ๊ยทุกวันเนี่ยตีหนึ่งตีสองนอนไม่ได้เลยค่ะ
มีแก๊งรถซิ่งนะคะมาแข่งรถบึ้นบึ้นกันเสียงดัง ครับ
เป็นประเด็นแบบนี้แล้วก็เนี่ยเป็นแก๊งรถเก๋งด้วย เปิดไฟกัน
ไม่ใช่เด็กแว้นนะนี่คือรถเก่งเลยนะ
ไม่ค่ะ คลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายเลยนะคะ โดยคุณกัญญารัตน์
ซึ่งก็พักอยู่บนตึกอพาร์ทเมนต์ริมทางด่วน
ในถนนเจริญราชซอยห้าใกล้กับถนนจันทร์ย่านพระรามสาม
โดยอ้างว่าเวลาประมาณตีหนึ่งของตีสองของคืนวันพุธที่ผ่านมา
มีบรรดารถแข่งรถซิ่งมารวมตัวกันสร้างความเดือดร้อนบนทางด่วน
เสียงดังหนวกหูผู้พักอาศัยไม่สามารถนอนหลับได้เลยนะคะ
แม้ว่าจะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่แล้วแต่ผ่านไปเป็นชั่วโมง
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดค่ะ
อีกทั้งเจ้าหน้าที่ยังระบุว่ามีผู้แจ้งเข้ามาแล้ว

นี่คือเขาเสียเงินไปซิ่งบนทางด่วนแล้วฮะ
ถูกต้อง คือเขาบอกว่ามันเป็นทางวนตรงนี้นะคะ
คือแก๊งซิ่งรถเขาก็จะเหมือนรู้รู้กันว่า
จ่ายเงินทางด่วนต่อเดียว ห้า สิบ บาท อ้อ
แล้วก็วิ่งได้เป็นเส้นยาวพรื่นรอบกรุง อืม
เป็นเส้นนี้แล้วก็วนกลับมาลงที่เดิมนี่แหละ

ซึ่งเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ

ก็บอกว่าอยากให้มีการกวดขันจัดระเบียบ
เนื่องจากพบเจอเกือบทุกวันช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนี่แหละค่ะ
เพราะทางด่วนเส้นนี้ผ่านโรงพยาบาลด้วย
ก็ไปรบกวนหนวกหูคนไข้นะคะ
ขณะที่บางส่วนก็ระบุว่ากลุ่มรถซิ่งกวนเมืองกลุ่มนี้เนี่ย
ใช้เส้นทางเป็นวงกลมรอบเมือง

บอกว่าเสียค่าทางด่วนรอบเดียว ห้าสิบ บาท
ซึ่งถ้าต้องการจะแข่งจริงเขาก็แนะนำบอกว่า
ควรที่จะไปสนามแข่งมากกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้เส้นทาง
แล้วก็ประชาชนที่พักอาศัยโดยรอบนะคะ
เรื่องนี้ทีมข่าวได้สอบถามไปยังศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ

ว่าเมื่อมีประชาชนแจ้งเข้ามาทางเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เนี่ย
ส่งเรื่องไปให้ตำรวจทางด่วนเข้ามาจัดการ
เพราะว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ไม่มีอำนาจในการเข้าไปดำเนินการดังกล่าวนะคะ
อารมณ์รถแรงแล้วก็อยากจะมีพื้นที่ในการซิ่ง

แต่ว่าแอบลืมไปหรือเปล่าว่าแถวนั้นมันมีคน นอน อยู่คนนอน
ถนนโล่งจริงแต่คนนอนอยู่ในบ้าน

นอนไม่หลับแล้วเนอะเสียงโอ้โหดังทีเดียว
ว่าเชื่อว่าถ้าเป็นรถแต่ง

ตึกคงใกล้มากเลยนะ มันติดทางด่วนเลยค่ะนั่นน่ะ อืมนะ

ไปในที่ที่เขาเป็นสนามแข่งจริงจังไปเลยดีกว่า
จัดเป็นอีเวนต์อะไรก็ว่ากันไป นะคะ ใช่ค่ะ